เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีกันหน่อยนะคะ
ทะเลาะกับญาติเป็นญาติห่างกันเนี่ยนะคะ
ทะเลาะเสร็จปุ๊บแค้นค่ะ
รวบรวมความกล้าไปเสพยาบ้ามาครึ่งเม็ดค่ะ
ความกล้ามันเกิดขึ้นในบัตรดนแล้วก็บ้าจริงค่ะ
ไม่มีฮีริโอตะปะไม่มีการยับยั้งชั่งใจค่ะ
ไปคว้าปืนลูกซองมากลับมายิงญาติห่าง
ที่ทะเลาะกันรอบแรกเสียชีวิตคาบ้านพักแบบนี้นะคะ
เนี่ยค่ะจุดเกิดเหตุผู้ตายก็คือชื่อว่านายปริวัติแก้วมงคุณ
อายุยี่สิบเก้าปีนะคะตอนที่กู้ภัยกับตำรวจลงไปถึงเนี่ย
สภาพคือนอนจมกองเลือดอยู่หน้าประตูบ้าน
มีปลอกกระสุนปืนลูกซองตกห่างจากศพไปสักประมาณห้าเมตรนะคะ
นี้ไปตรวจสอบศพเบื้องต้น
ผู้ตายถูกยิงทั้งสะโพกขวาแล้วก็ด้านหลัง
คือกระสุนลูกปลายมันแตกเข้าร่างเต็มเลยนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คือนายทัศนัยอ่อนคำอายุสี่สิบสองปี
เป็นอดีตสมาชิกสภาจังหวัดอุดรธานี
ดำรงตำแหน่งระหว่างปีห้าหนึ่งถึงปีห้าห้า
หลังก่อเหตุค่ะยิงเองมอบตัวเองนักเลงพอ

ถือปืนลูกซองไปเลยไปมอบตัวกับผู้ใหญ่บ้าน
ทีนี้จากการสอบถามนายทัศนัยมือปืนแล้วก็เป็นผู้ต้องหาแล้วเนี่ยนะคะ
รับสารภาพบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อวาน
เอาช่วงเช้าก่อนช่วงเช้าผู้ตายเดินมาด่าทอมาต่อยตี
ตัวเองถึงหน้าบ้านแล้วยังหาว่านายทัศนัยมือปืนเนี่ย
ลักเครื่องมือช่างเก็บความแค้นไว้นะเก็บความแค้นไว้
ช่วงสายในวันเดียวกันทัศนัยเดินไปหาผู้ตายที่บ้าน

ก็เป็นญาติห่างกันนั่นแหละอยู่ในระแวกเดียวกันหมดนะฮะ
ทัศนัยตั้งใจจะไปถามผู้ตายว่าทำไมต้องไปด่า
กล่าวหาว่าเขาไปขโมยเครื่องมือช่าง
ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นแถมด่ากลับมาอีกนะคะ
แล้วเข้ามาลักษณะคือเหมือนจะทำร้าย
ทัศนายคราวนี้ยิ่งโกรธจัดเข้าไปอีกค่ะ
กลับไปที่บ้านเลยกลับไปที่บ้าน
ไปเสพยาบ้ามาครึ่งเม็ดมาอีกครั้งหนึ่ง
มาพร้อมกับเอาปืนลูกซองของพ่อมาไปหาผู้ตายที่บ้าน
กะว่าจะเคลียร์ปัญหาไม่ได้ตั้งใจยิงเขาบอกแบบนี้นะคะ
แต่ผู้ตายเนี่ยคือลักษณะเหมือนท้ายิงเลยยิงเลยเอายิงจริง

จนกระทั่งผู้ตายล้มลงต่อหน้าต่อตานะคะ
สุดท้ายทัศนัยแบกปืนกระบอกนั้นที่ยิงผู้ตายเนี่ย

ทีนี้เราไปพูดคุยกับพี่ชายผู้ตายคุณปียนัทบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงคล้ายประทัดดังขึ้นหน้าบ้านหนึ่งนัด
แล้วได้ยินเสียงคนร้องโอ๊ยโอ๊ยด้วยความเจ็บปวดอยู่หน้าบ้าน
ก็เลยออกมาดูพบว่าน้องชายเนี่ยถูกยิงนอนจมกองเลือดนะฮะ
แต่ตอนนั้นไม่เห็นคนยิงแล้วเลยรีบโทรศัพท์นะคะ

เพื่อให้นำตัวน้องชายไปส่งที่โรงพยาบาล
แต่มันก็สายไปเสียแล้วน้องชายเสียชีวิต
ก่อนที่รถกู้ชีพจะมาถึงนะคะ

ว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะมือปืนเนี่ยก็เป็นญาติกันเนี่ยเขาทำเกินไป

แต่เราก็ถามว่าโกรธไหมเกลียดไหมจองเวรจองกรรมไหม
พี่ชายของผู้ตายบอกว่าไม่จองเวรจองกรรม
ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายและกฎแห่งกรรมนะคะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหากับทัศนัยคือ
ฆ่าโดยเจตนาแล้วก็ต้องเอาตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ข่าวนี้เล่นผมสะดุ้งทั้งข่าวเหมือนกัน ชื่อคล้ายๆกัน เออทัศนัยนะ
แต่ไม่ใช่คนเดียวกัน เนาะ ค่ะ ไม่ เกี่ยวข้องนะครับ